ขณะที่วงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับตองกวินธรรมสัจจนันท
ผู้สาประตูทีมชาติไทยที่เตรียมกลับมาเล่นในฟุตบอลไทย
ลีกอีกครั้งหนึ่งหลังหมดสัญญายืมตัวกับคอนซาเดซัปโปโล
แล้วก็พ้นกำหนดการกักตัวเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการคว้าตองมาร่วมทีมโดยได้รับคำตอบว่าทางเมืองทอง
คงไม่สามารถจะเข้าไปแย่งชิง คว้าอดีตผู้สาประตูมือหนึ่งของทีม
รายนี้มาร่วมทีมในเวลานี้ได้นะครับเนื่องจากมีสองผู้สาประตูมือดี
ที่ยังโชว์ผลงานได้ดีทั้งดังวารามนายทวารมือหนึ่ง
ทีมชาติเวียดนามแล้วก็สมพรยศซึ่งโชว์ผลงานได้ดีมาก
จึงยืนยันได้ว่ารูปการณ์นี้แล้วก็ตลาดซื้อขายในรอบใหม่นี้นะครับ
ทางทีมนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้สาประตู

มีข่าวว่าน่าจะเป็นการท่าเรือที่สนใจผู้สาประตูรายนี้นะครับ